คุณผู้ชมวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะคะ

เพราะว่าใจจดใจจ่อ
รอลุ้นวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทย

พี่สุเทพที่เขาจะเดินเท้าพิสูจน์รัก

มาหาสาวแฟนสาวของเขาที่

เขาบอกว่าเขาวิเคราะห์คำนวณทุกอย่างแล้ว

บ้านสาวคนรักที่สตูนเนี่ย

ไทน์พอดี ใช่ ก็คือพี่ยุคนนี้ หวานใจของพี่สุเทพ
คือนี่คือเดินมาขอแต่งงานเลยนะ พันสองร้อยกิโลนะคุณโดยประมาณ
ถูกต้องณตอนนี้อัปเดตล่าสุด สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
เหลืออีกไม่ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรเขาจะถึงสตูนแล้วนะคะ
คือพี่สุเทพเนี่ยเป็นลูกค้าซื้อของที่ทางพี่ยุเนี่ยเขาขาย
แล้วก็เลยมีการพูดคุยถึงสินค้าก่อนแล้วก็พูดคุยกันเรื่อยมานะคะ
จนกระทั่งเริ่มคบหาดูใจกันนี่แล้วพี่ยุเนี่ยเขาก็เหมือนแบบเหมือนกระทะ
ท้าแบบขำว่าเออถ้ารักจริงหวังแต่งก็มาสิเดินเท้ามาขอเขาเลย

พี่สุเทพเอาจริงนี่ล่าสุดนี่อยู่ตรงนี้แล้วเห็นไหม
ล่าสุดพี่สุเทพพร้อมจิตหรือพี่แมววัยห้าสิบหกปีนะคะ
อยู่ที่ ตรงไหนแล้วเนี่ย สุราษฎร์ธานี จังหวัดตรัง

ใช่ ถึงสุราชแล้ว

คือก่อนหน้า นี้เห็นว่าไปนอนพักที่ห้วยยอดจังหวัดตรัง ใช่
แล้วก็วันนี้น่าจะเข้าตัวเมืองแล้วก็เตรียมจะเข้าสตูนแล้ว
ใช่ค่ะคืออ๋อขออภัย
อยู่ที่ย่านตาขาวจังหวัดตรังอยู่ที่จังหวัดตรัง

บ้านของพี่ยุเนี่ยอยู่ที่อำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูนค่ะ
คืออย่างที่บอกว่าพี่สุเทพนะ
ตั้งแต่คนรู้เรื่องราวของเขาแฟนคลับเพียบ

มาแต่ละจังหวัดเนี่ยมีคนเข้ามาให้กำลังใจ

มอบให้เยอะแยะมากมายเลย
แล้วก็อวยพรขอให้สมหวังกับคนรักกับพี่ยุที่สตูนด้วย
ทุกคนบอกพี่ใจมากเลย
นับถือจริงชื่นชมมากถึงความตั้งใจและมุมานะของพี่

สาวทั้งจังหวัดตรังอิจฉาพี่ยุกันหมดแล้วอะ
ทีนี้พี่สุเทพบอกว่าตลอดการเดินทางเนี่ย
มีว่าที่เพื่อนเจ้าบ่าวชาวสุราชธานี
คอยขับซาเล้งบรรทุกสัมภาระให้
ถามว่าผ่านมาหลายจังหวัดเนี่ย
เจอสาวสวยแวะเวียนมาทักทายบ้างไหม
พี่สุเทพบอกแหม่มันก็มี

มันก็มีมีสาวสวย

ไม่มีใจพี่หนักแน่น

แต่พี่รักแท้และมั่นคงกับพี่ยุ
เดินถึงบ้านเมื่อไหร่จับจดทะเบียนเมื่อนั้น

คำว่าวอกแวกไม่มีฮะ นะครับ
มีหลายท่านที่มีข้อเสนอดีๆมาให้นะฮะ
แล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลย
แต่ด้วยความว่า
เขา ให้โอกาสเรา

ก่อนที่จะทำร้ายน้ำใจกัน ก่อนที่จะนอกใจกัน ก่อนที่จะทำร้ายทุบตีกัน หรือว่าทำกันถึงขั้นถึงเสียชีวิต ขอให้มองหน้าดำๆของผมเนี่ยนะนะครับ แล้วก็ชะลอความรุนแรงนั้นไว้นะครับ ออยากจะให้ทุก ทุกทุกครอบครัว อยากจะให้ทุกความรักนะครับ ได้ชะลอตรงนี้ไว้ คิดถึงวันที่เราลำบากมาด้วยกัน อย่างที่บอกว่าเหลืออีกแค่หกสิบกิโลเมตรเท่านั้นพี่สุเทพ
ก็จะเดินถึงบ้านของพี่ยุแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยอยู่ที่ตำบลทุ่งค่ายอำเภอย่านตาขาวแล้ว อีกนิดเดียวไปที่อำเภอทุ่งว่า พี่ก็จะได้เจอกับว่าที่เจ้าสาวของพี่นะคะ ยินดีด้วยครับพี่ พันสองร้อย กิโลนี่คือรักแท้เนี่ยไม่แพ้ระยะทางพี่เขาพิสูจน์แล้วนะฮะ ต้องสะดุดีความรักเขาเลยจริงๆนะคะ